มีชายสองคนเขาเป็นคู่อริกัน

นะฮะแล้วก็มีเรื่องคาใจกันอยู่
อีกฝ่ายหนึ่งไปดักซุ่มยิง

เขามีเด็กชายมสี่ซ้อนท้ายมาด้วย

แต่ว่าถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ญาติของน้องคนนี้ยังคงทำใจไม่ได้

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง

ก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดห้วยต่ออำเภอศรีเก่า
หลังจากถูกคนร้ายรอบยิงเมื่อคืนวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาครับ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าคนร้ายตั้งใจดักยิง
แต่เขาต้องการยิงนายวัชรพล
กลับจิตอายุสี่สิบเอ็ดปี

สุดท้ายคนซ้อนท้ายถูกลูกหลง
ถูกยิงเสียชีวิตด้วยปืนลูกซองสั้น

นางสาวปิยนุษย์บุรชนะ
เป็นน้องสาวของผู้ตายก็บอกว่า

นายวัชรพลก็มาชวนพี่ชายออกไป

ว่าหลานชายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ

หลานต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควร

ก็เกเรนิดหน่อยตามภาษาวัยรุ่นนะครับผม

รักเพื่อน ติดเพื่อนอะไรก็ได้กับเพื่อนเนี่ยครับ ด้านตำรวจภูธรหนองตรุษอำเภอเมือง
จังหวัดตรังก็ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายพร้อมเปิดเผยว่านายวัชรพลเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะฮะคือเพื่อนบ้านเนี่ยมาพ่วงไฟฟ้าที่บ้านใช้เขามีปัญหากันคือเคยขับรถตัดหน้ากันเขาก็เลยแอบไปตัดสายไฟออก ก่อนเกิดเหตุเนี่ยญาติโทรศัพท์ให้เขากลับมาเคลียร์กัน อืม

แต่ว่ายังไม่ทันได้เจอกัน
ยังไม่ทันถึงจุดที่จะไปเคลียร์กัน
ถูกคนร้ายคือคู่อริดักซุ่มยิงซะก่อน

พร้อมทั้งสอบปากคำพยานไปแล้ว สามสี่ ปากเพื่อเร่งขยายผลหาคนที่ร่วมขบวนการต่อไปนะครับทีนี้ทางด้านของพี่สาวของ
วัชรพลคือนางออนอุมาบุญคงคนเจ็บเนี่ยนะฮะบอกว่า อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้เพราะเกรงว่าจะมาทำร้ายคนในครอบครัวอีก